มาปลอบใจแฟนหงแดงกันหน่อย
โอ้โห ขึ้นหน้าฟีดเต็มไปหมด
แล้วก็คือมันมีกระเป๋ายี่ห้อหนึ่งคุณดิฉันเห็น
มันเป็นกระเป๋าแบรนด์ยี่ห้อหนึ่งนะแล้วเขาก็ทำเป็นลายหงแดงหมดเลย
คือกระเป๋ายี่ห้อนี้คืออ่านแบบอ่านว่ารองแชมป์ได้อะนึกออก
มาปลอบใจกันหน่อยเป็นรองแชมป์ใช่ไหม

ว่าใส่เสื้อทีมนี้ไปเจ้าของร้านให้กินฟรี

ถ้าเกิดเป็นแฟนแมนซีแล้วก็ใส่เสื้อหงไปทำไงอะ
ก็กินฟรีเหมือนกัน นะครับ

ก็คือร้านข้าวแกงแยกเทพมิตรในเมืองสุราธานี
เจ้าของร้านคือนายปิติวัฒน์ชาสวัสดิ์
ได้เพียงตำแหน่งรองแชมป์ฟุตบอลพรีเมอร์ลีก
ถ้าเกิดว่าแฟนหงแดงคนไหนนะ

เขาให้กินฟรีหนึ่งจานจานเดียว

เพราะว่าอยากให้กำลังใจแฟนหงแดง
อย่าท้อนะแล้วก็ให้เชียร์ทีมรักต่อไป

แล้วส่วนตัวเชียร์ทีมไหนครับ แล้วทำไมต้องปลอบ แมนยูครับ
ใจลิเวอร์พูลครับ อ๋ออยากให้เชียร์เป็นนานๆ จะได้มีกำลังใจครับก็เลยให้ทานฟรีวันนี้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาทานฟรีหนึ่งจานครับร้าน ข้าวแกงเอฟเอ็ม แล้ว แล้วพอนัดชิงแชมเปี้ยนลีกถ้าแพ้อีกอะครับ ถ้าแพ้อีกก็คง ปิดร้านเลี้ยงเลย
เออก็ใจดีนะเป็นพันธมิตรกันเหรอ
นะฮะงานนี้ก็มีเด็กหงเนี่ยสวมเสื้อทีมลิเวอร์พูล

นี่เต็มเลยไปจริง
แต่อย่างน้อยก็ได้กินฟรีจานหนึ่งไง

เขาจะปิดร้านเลี้ยงเด็กหงอีกหรือไม่
เขาก็รอลุ้นสองแชมป์กันตอนนี้ก็เลยเหลือแชมป์เดียว
แต่ว่าต่อให้เป็นรองแชมป์หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่า

เอาเป็นว่าเป็นน้ำใจของเด็กหง
เป็นน้ำใจของแฟนหงกันแล้วกันเนาะ